ถ้าทำได้เนี่ยกรทมจะเป็นต้นแบบเลยค่ะ
จะเป็นจังหวัดที่ไม่มีสายสื่อสารระยงระยางเกะกะ

เพราะว่าทางกรุงเทพมหานครนะคะ

จัดระเบียบสายสื่อสารค่ะ
เนี่ยค่ะ ชนหมัดหรือเปล่าคะ มือ นี่ชนหมัดด้วย ชนหมัดด้วยค่ะคุณ จับไม้จับมือพอ ธรรมดา
ชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมนะคะจับมือด้วย
คือเป็นสัญลักษณ์ของการร่วมกันขับเคลื่อนการทำงานนะ
ทำด้วยกันนะคะกรณีการจัดระเบียบสายสื่อสารเนี่ย

ซึ่งการพูดคุยในครั้งนี้มีรองเลขาธิการกศธช.
บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือ เอ็น ที
แล้วก็ตัวแทนจากค่ายสื่อสารต่างเข้าร่วมด้วย
คือใครที่เกี่ยวข้องที่ระยงระยางทั้งหมด
จับขมวดอยู่ตรงนี้นั่งคุยกันเลยนะคะ
ท่านผู้ว่ายอมรับบอกกังวลค่ะกรณีกศธช.
อาจจะจัดสายสื่อสาร แปดร้อย กิโลเมตรไม่ทันตามเป้าหมายปีนี้
แต่ยืนยันว่ากรุงเทพมหานครจะสนับสนุนให้ดำเนินการได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ส่วนเรื่องโอ้โหนี่ดิฉันเห็นภาพขวา
แล้วดิฉันก็ปวดหัวเลยนะคะจะเริ่มตรงไหนก่อนดี
มันยุ่งเหยิงจริง ครับ มันยุ่งเหยิงจริง
ส่วนเรื่องการย้ายสารสื่อสารลงดินเนี่ยนะคะ
ล่าสุดตรงเกาะรัตนโกศิลป์ได้จัดการเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ว่ายังมีอีกหลายพื้นที่ที่ต้องเร่งดำเนินการค่ะ
อย่างน้อยสายที่ไม่ใช้เนี่ยรื้อ ออกให้หมดก่อน
ซึ่งกสชก็ได้มีแผนอยู่แล้ว
แล้วก็จะมีเงินยูโซ่อุดหนุนให้ด้วยในการเอา
อันเป้าหมายก็ประมาณปีแรกเนี่ยแปดร้อยกิโลเมตร
เพราะฉะนั้นแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ท้าทายนะ
เพราะว่าตอนนี้ก็ร่วมมาถึงเดือนกรกฎาแล้ว
ตอนนี้ทำไปได้ประมาณยี่สิบกิโลเมตร เนี่ยค่ะคือ
เป็นการมองไปข้างหน้านะคะเรื่องยากให้มองเป็นเรื่องท้าทายค่ะ
หลังจากที่มีการหารือกันทุกหน่วยงานพร้อมกันเลยค่ะ

ไปดูความคืบหน้าการย้ายสายสื่อสารลงดินที่ถนนสุรสักมนตรีค่ะ
แล้วก็พูดถึงหลักเกณฑ์ใหม่ก็คือ
ถ้าหากผู้ประกอบการจะมาเดินสายใหม่

นี่ค่ะ ก็มีกฎเกณฑ์ใหม่ขึ้นมานะคะ ครับ
ก็เอาใจช่วยนะคะอยากให้กรทมเรียบร้อย